วันนี้ไปพบกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์จากหลักทรัพย์บัวหลวง
มาพร้อมกันนะครับกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงเช่นเดียวกัน
วิเคราะห์ให้ฟังกันวันจันทร์สัปดาห์แรกวันนี้ครับ
ครับพี่นิดถ้ามาดูแยกตามประเภทนักทุนเนี่ยก็จะเห็นว่าฝรั่งกลับมาซื้อละจากที่ขายไปหลายวันเหมือนกันนะฮะเมื่อวันศุกร์กลับมาซื้อ
ยังซื้อสุทธิอยู่ สองพันหกร้อย กว่าล้าน ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า
ปริมาณเงินเข้าถ้าเกิดดูจาก
ต่างชาตินะฮะเข้าตลาดหุ้นจริงๆ
สุทธิแล้วอาจจะยังเป็นขายสุทธิอยู่

แต่ค่าเงินบาทครับพี่นิดวันศุกร์เราเห็นหลุด สามสิบสอง บาทมาละ

แล้วก็มีแนวโน้มว่าระยะสั้นเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยจะยังคงแข็ง
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูสองตลาดหลัก ๆระหว่างตลาดทุนก็คือตลาดหุ้นบ้านเรา นะครับ ครับ ครับผม
กับในส่วนของตลาดทางด้านตราสารหนี้
ดูเหมือนตลาดตราสารหนี้เนี่ยจะคึกคัก ในแง่ ของเป็นแหล่งรับเงิน โอ้เพราะว่า
ถูกต้องครับ เพราะว่าเราดูปริมาณการซื้อขาย
อย่างแค่วันศุกร์วันเดียวเนี่ยมีเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามาลงทุนในตราสารหนี้บ้านเรานะครับ
หมื่นล้าน แค่วันศุกร์วันเดียวนะฮะ โอ้โห ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดนับตั้งแต่เปิดทำการปีนี้มาเนี่ยเข้าไปแล้วล่าสุดประมาณที่ เจ็ดหมื่น ล้านครับ
ครับ อันนี้แสดงว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเรียกว่าอยู่ใน ภาพที่
นักทุนต่างชาติค่อนข้างจะมั่นใจนะกับภาวะเศรษฐกิจในเรื่องของประเด็นทางด้านการมงการเมืองก็สงบนิ่ง
ผมจำได้ว่าเมื่อสักกลางปีที่แล้ว เราคุยกัน ครับ
เข้าใจว่าเงินเนี่ยของนักทุนต่างชาติเนี่ยที่ไหลเข้ามาในตลาดตราสารหนี้เนี่ย
ครึ่งปีเนี่ยแค่ประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นล้าน

ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้แบงก์ชาติอาจจะต้องพยายามควบคุมนะ
จริงอยู่ว่าเราอาจจะได้เปรียบเรื่องการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านครับ
แต่ส่งออกไม่น่าส่งผลดีแน่นอน ใช่
นี่ผมลองไปไล่ไล่เรียงดูประเด็นต่างๆ
นะครับ ก็ผมปรากฏว่านักทุนเนี่ยคาดการณ์ว่าปีนี้เงินเฟ้ออเมริกาอาจจะได้ไม่ตามเป้าเขา
เพราะ น่าจะส่งผลให้เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยช้าไปอีก อืม
ครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหคุยกันสามครั้งสี่ครั้ง

แล้วก็พอคนฟัง ถ้อยแถลงคำพูดของประธานเฟด
ดูเหมือนก็อาจจะ tone down ลงมานะ เหลือ สองถึงสาม ครั้ง อืมครับครับ
ก็ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในยุคของถ้าเศรษฐกิจขยายตัวดี
คนเนี่ยจับจ่ายใช้สอย ลงทุนปกติ แล้วเงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวขึ้นช้า ครับครับ
หรืออยู่ในระดับต่ำเนี่ย โอ้โหวันนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลายุคทอง ของตลาดหุ้นครับ อืม
ตลาดหุ้นใช่ไหมครับเพราะว่าเงินเฟ้อค่อยๆ ปรับตัวดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำของตลาดหุ้น ใช่ครับ

อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่เอื้อต่อการขึ้นของตลาดหุ้นถูกไหมครับ

อันนี้ทั้งทั้งบ้านเราและทั้งต่างประเทศด้วยเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับฮะ
ตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เราชอบที่จะมีเงินเฟ้อบ้างนะครับครับ
เพราะว่าคนออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ยอดขายเติบโตขึ้น
บริษัทจดทะเบียนโดยส่วนใหญ่สามารถที่จะเรียกขยับราคาที่นิดนึง นะครับ อืม

แต่ถ้าสังเกตนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เงินเฟ้อเนี่ย ต่ำมากๆแล้วเริ่มปรับตัวลดลง ครับ

พอเงินฝืดปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยหยุดการใช้จ่าย

ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยไม่ค่อยกล้าลงทุน
เงินก็จะหมุนในไม่ค่อยมีไม่ค่อยหมุนใน
ใช่ อย่างเงี้ยตลาดหุ้นจะไม่ค่อยดี
เพราะว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันก็จะซบๆลง
ครับแต่ถ้าเฟ้อมากเกินไป โอ้โห

ใช่ร้อนแรงเนี่ยแน่นอนในแง่ของคนที่คุมกฎคุมนโยบาย
ไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารชาติของทุกแห่ง
รวมไปถึงในส่วนของตัวกระทรวงการคลังเองเนี่ย
ก็โอ้โหต้องออกมาตรการมา control แล้ว

ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยก็ยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้ว ครับ
ทางเรามองปีนี้ดัชนีจะไปถึงจุดไหนครับเนี่ย
หรือว่าเป็นหรือระดับไหนที่ต้องเริ่มระมัดระวังแล้ว
จริงแล้วเนี่ย ถ้าดูในเคสที่เราบอกว่า
ตลาดไทยภาพเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยสวยหรูเนี่ยนะ ครับ
เราก็มองเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ จุด
ซึ่งจริงๆเนี่ยมองจากตรงนี้ไปตรงระดับของเราปลายปี

แต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่านักลงทุนในตลาดเนี่ย
จะมองในลักษณะที่เลือกเป็นรายกลุ่มแล้วก็รายหุ้นมากกว่า
เลือกเป็นรายอุตสาหกรรมเป็นหุ้นราย ตัว นะครับ ใช่ ใช่
ซึ่งตัวหนึ่งที่หลายจริงผมเชื่อว่าหลายที่เนี่ย
ท่านผู้ชมถ้าได้ลองติดตามข่าวก็เห็นว่าแนะนำคล้ายกัน
ครับ กลุ่มหนึ่งที่น่าจะน่าสนใจเป็นพิเศษก็คือกลุ่มธนาคารในปีนี้นะครับครับ ครับ
เพราะว่าเรามองว่าทั้งเรื่องของการฟื้นตัวในประเทศ
เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ที่น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
จะส่งผลให้กลุ่มธนาคารได้ผลประโยชน์ดี
ซึ่ง ปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าครับกลุ่มธนาคารก็จะประกาศงบ
ไตรมาสที่ สี่ ของปีที่แล้วออกมาแล้ว

ก็กลุ่มธนาคารเนี่ยปีนี้ ถ้ามองเนี่ยก็เราคาดว่าจะโตขึ้นประมาณสัก สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์โดยส่วนใหญ่นะครับ ครับ

โอ้โหเจอตัวนั้นตัวนี้ต้องตั้ง สำรองเพิ่มกันใช่ ใช่
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็คิดว่าน่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่นี้ถ้าธนาคารเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากเศรษฐกิจ ที่ค่อยๆขยายตัวดีขึ้น ครับ
คุณภาพหนี้ก็จะค่อยดีขึ้นด้วย
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของธนาคารเองเนี่ยปีนี้ก็น่าจะรู้สึกดีขึ้นนะ
ครับ นายธนาคารน่าจะปวดหัวน้อยลงเนี่ยนะ
ไม่น่าจะมีข่าวว่าตัวนั้นตัวนี้จ่ายไม่ได้ต้องมาตั้งสำรองคงไม่มี
อย่างเงี้ยคงไม่น่าจะมีนะ แล้วนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าติดตามก็คือกลุ่มสื่อสารครับ
ซึ่ง ประมาณช่วงพฤษภามิถุนาก็ จะมีการประมูลคลื่นความถี่กันอีกครับอืม อืม
ถูกไหมฮะที่เราคิดว่าแหม worst case ก็อย่างน้อยๆก็มีคลื่นอยู่ในมือแล้วให้เช่า

ถ้าเกิดประมูลไม่ได้ แล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
หุ้นก็ต้องบอกว่าไม่ได้ปรับตัวดีเท่าไหร่นะครับปี ก่อน ใช่
ใช่ครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่หลายคนจับตานะ ครับ
ว่าเออการแข่งขันเนี่ยหลายคนเนี่ยผมคิดว่าในเชิงของผู้บริโภคเอง หรือในแง่ของผู้กำกับครับ
ถ้าเกิดว่ามีอยู่แค่ สองสาม บริษัทมันจะกลายเป็นการผูกขาด
กลัวในเรื่องผูกขาดนะครับ
ก็จะทำให้ในส่วนของผู้บริโภคอาจ จะเสียผลประโยชน์ครับ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นในในส่วนของประเด็นที่ต้องติดตามสัปดาห์นี้
เรามีขึ้นสไลด์ให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับ
ก็ก็ต้องติดตามครับในเรื่องของค่าเงินนะครับ
ต้องมาดูต่อว่ายังจะแข็งค่าต่อไปไหมนะครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ

ผมคิดว่าอาจจะไม่ส่งผลดีในระยะยาวแล้ว นะครับครับ

สำหรับคำแนะนำต้นสัปดาห์วันนี้วันจันทร์
ก็เอาคำแนะนำไปปรับใช้กับเรื่องของการลงทุนของตนเองต่อไปครับ